เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
พาไปที่ร้านแห่งนี้มีเมนูแปลกที่ชื่อว่า

มันเป็นยังไงอะเป็ดกีต้า

ติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
ทั้งอิ่มทั้งอืด
วันนี้กินเยอะจริงครับคุณผู้ชมฮะ

เอาละครับเรามาย้อนไปดูจุด
เริ่มต้นความอร่อยของผมกับรถคู่ใจอีซูซุกันเลย

เดินทางมาที่จังหวัดฉะเชิงเซา

อร์นิวอีซูซูดีแมคไฮแลนเดอร์
ที่นี่เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารจีนที่เลื่องชื่อของฉะเชิงเทรา

เฮ้ยกีต้าโปร่งหรือกีต้าไฟฟ้า

ยังไงซะเขาบอกว่าเมนูนี้อร่อยมาก
เดี๋ยวจะได้ลองชิมกันนะครับ

เขามีแผนที่นำทาง
พร้อมแล้วไปกันเลย
เก้ามณีร้านอาหารจีนชื่อดังที่บรรยากาศรายล้อมไปด้วยธรรมชาติอันน่าหลงไหล
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คืออาหารในร้าน
เพราะนอกจากรสชาติจะดีแล้วยังมีเมนูแปลกที่หาทานยากอีกด้วย

สวัสดีครับ สวัสดีครับ

เปิด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ นี่ก็ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ปีครับ ผม
คลุกคลีอยู่กับคุณแม่เปิดร้านอาหารมัทุรสเรือนแพมา ห้าสิบ ปีแล้วล่ะครับ
แล้วผมก็แยกออกมามาเปิดเป็นสวนอาหารนะครับ
แต่ว่าทำเป็นอาหารจีนเพราะว่าแปดริ้วมันไม่มีอาหารจีนเลย
เห็นบอกว่าในครัวเนี่ยอุปกรณ์ต่างเป็นแบบพัฒนาคารจีนเลยเหรอ?
ครัวเราแยกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นครัวจีน ส่วนหนึ่งเป็นครัวไทย
ครัวจีนเราใช้อุปกรณ์เช่นเตาเป็นเตาลม
เป็นเตาซึ่งจะต้องมี blower ลมเพื่อจะปรับความร้อนให้อุณหภูมิสูง
และสามารถผัดกับข้าวได้เร็ว

ไม่เห็นมีกีต้ากีต้ากีต้าเลย
ลักษณะของมันเนี่ยเวลาขึ้นตัวเป็ดเนี่ย
มันจะเป็นตัวกลมคล้ายกับกีต้าแล้วมีคอยาว
เขาก็เลยเรียกเป็ดกีต้ามันจะเป็นทั้งเนื้อทั้งหนังครับ

เวลาเราย่างเวลาเราราดน้ำมันออกมา

ส่วนใต้ท้องเนื้อเนี่ยเราจะทาเครื่อง

แต่อันนี้เวลาออเดอร์ไม่รู้เวลามาสั่ง
จะต้องสั่งล่วงหน้าหนึ่งสักหนึ่งวันครับ ครับ
เพราะว่าการเตรียมมันยากพอสมควร
เขาจะต้องผ่าแล้วเลาะเอากระดูกออก

เขาถึงจะเอาไปขึงบนตะแกรง
ขึงให้ตึงให้เป็นตัวเหมือนกับกีต้า

อบ

อีกประมาณสัก๕๖ชั่วโมง

แล้วเนื้อมีรสชาติด้วยนะ รสชาติที่เข้มข้นใช่ครับ
พอจิ้มน้ำจิ้มตัวนี้มันมีความหวานความหอมของตัวงาด้วย
ใช่แล้วยิ่งหอมไปกว่านั้นเมื่อคุณทานมันโถเข้าไป
รู้สึกได้ว่าหมั่นโถที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น เป็นหมั่นโถที่เราตี
ทำเองนวดเองแต่มันจะออกมาตรงที่ว่ามันจะร่วน คล้ายๆกับซาลาเปา ใช่ เพราะทานเข้าไป
มันซุยมันไม่เกาะเป็นก้อนอะทานเข้าไปแล้วมันหอมด้วย เซตนี้แพงไหมเนี่ย ครับผม
พัน บาทครับ เฮ้ย ผมว่าไม่แพงนะไป
กีต้าของเขากรรมวิธีกว่าจะทำออกมาได้เฮ้ยเป็นวัน
เพราะฉะนั้นราคาแบบนี้ผมว่าเหมาะมากที่จะพาครอบ

ว่ายังไงซะไม่กินคนเดียวอยู่แล้ว
ถ้ากินกันหลายคนฮะ สุดยอดเลยเมนูนี้
เมนูต่อไปนี่เลยฮะ มุยชอยเขาหยกเป็นภาษากวางตุ้งครับ
เป็นหมูสามชั้นนึ่งกับผักดองครับผม ก็เอาทั้งหมูทั้งผักดองเนี่ยครับไปนึ่ง
แล้วก็ทำเป็นน้ำแดงเนี่ยครับมาลาดเพื่อให้ได้รสชาติมันเข้มข้นขึ้น
เมนูนี้นะรสชาติครบเครื่องเปรี้ยวหวานมันเค็ม
คือตัวหมูนะมันนุ่มแล้วมันหอมหวานจริงนะ
ทานเข้าไปเนี่ยมันแทบไม่ต้องกัดอร่อยจริง
ไก่หอมตุ๋นเครื่องยาจีน

หมักด้วยเครื่องเทศเพื่อให้เกิดความหอมก่อน
เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปทำให้มันสุกโดยการนึ่ง
แล้วก็มาตุ๋นกับเครื่องยาจีน
ก็คือโสมหวยซัวเกากี้แล้วก็เห็ดหอมแค่นั้นเองครับ
สดน้ำซุปเข้าไปโอ้โหมันคล่องคอแล้วมันสดชื่นนะหวาน

แล้วก็หวานตัวน้ำซุปที่มันหวานกลมกล่อม

เนื้อนุ่มหอมหวานแม่ชวนฝันจริง
เชื่อว่าคุณผู้ชมดูอยู่อยากจะมาทาน

ง่ายเลยครับอยู่เส้นทางที่จะเข้ามาวัดหลวงพ่อโสธรครับ
พอเลี้ยวจากแยกสามแยกโรบินสันเข้ามาประมาณสักสามร้อยเมตร

เรามาชิมถึงที่แล้วแล้วอร่อยจริง
เลยจะมอบให้กับพี่นิติเจ้าของร้านกาวมณี
อร่อยจริง เด็ดมาก
เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชมบอกแล้ววันนี้ผมกินจัดหนักจริงๆ
ก็เพราะว่าวันนี้เจอร้านอร่อยถูกปาก

ฉะนั้นคุณผู้ชมต้องติดตามนะสัปดาห์หน้าในช่วงตลอดกิน
ผมและรถคู่ใจอีซูซูจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหน
ติดตามกันให้ได้ในช่วงตลอดกิน